ท่านผู้ชมครับไม่รู้แหมใครไปลือใครไปพูดอะไรกันยังไง

บอกหลังการเลือกตั้งเนี่ยถ้ารวมไทยสร้างชาติไม่มา
ตู่ไม่ได้เป็นนายกอีกรอบ จะมีรัฐประหารหรือเปล่าก็ไม่รู้

เดี๋ยวรอฟังคำตอบจากคนเอกประยุทธ์นะฮะ

วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีนะครับ
มีประชุมที่ทำเนียบนะครับประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงาน
นี่ถอดสายน้ำเกลือที่แขนซ้ายแล้ว อ่า
คล้องแขนที่แขนขวาก็ถอดแล้ว

นักข่าวก็ ขอสัมภาษณ์แล้วฮะ
นี่หลังจากเสร็จการประชุมนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องจดหมายเปิดผนึกฉบับล่าสุด

รองนายรัฐมนตรีหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐบิ๊กป้อม
พี่ใหญ่ของสามปได้เขียนล่าสุด
เนื้อหาบิ๊กป้อมก็เขียนจดหมาย
เมื่อก่อนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในประเทศต้องถามคำถามนี้ก่อน
แล้วถ้าไม่มีอะไรทำให้ความขัดแย้งลดลงเนี่ยทุกวันนี้จะสงบแบบนี้หรือ
ส่วนที่พลเอกประวิทย์เขียนเกี่ยวกับเรื่องรัฐประหารในอดีตมาสองสามรอบ
อันนี้ก็แล้วแต่พลเอกประวิตร นักข่าวก็ถามว่า นี่เขามีการมองกันว่า
ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกไม่ได้กลับมาหลังเลือกตั้ง
อาจจะมีรัฐประหารเกิดขึ้นอีกนะ พลเอกประยุทธ์บอกว่าอย่างไร

หน่อยก็ต้องช่วยกันบ้าง เขามองว่าถ้าท่านนายกไม่ได้กลับมาเนี่ยโอกาสการรัฐประหารอาจจะเกิดขึ้นถ้าอีกฝั่ง ก็คือถ้าถ้าอีกฝั่งหนึ่งมาเป็นรัฐบาลแล้วมันอาจจะมีความวุ่นวาย ใครจะรัฐประหารนะ แล้วใครจะทำอะ ใครจะทำผมถาม นายกคิดว่าประเทศไทยควรมีรัฐประหารอีกไหมครับ
ผมเคยพูดไปตั้งนานแล้วว่ามันมันครั้งสุดท้ายแล้วทั้งรถ
มันไม่ควรจะมีอะไรได้อีกแล้วมันอยู่ที่พวกเราอะไรจะช่วยกันได้ยังไง
ถ้าขัดแย้งกันรุนแรงกันผมก็ไม่รู้มันจะแก้ปัญหาด้วยอะไร

ก็มีคนช่วยท่านเยอะอยู่แล้วนี่จากต่างประเทศใช่ไหมประเมินมา
ประเทศไทยก็อันดับขึ้นเลยใช่ไหมเรื่องประชาธิปไตย
ดูตรงนั้นสิคะแนนเราสูงขึ้นเลยนะ
แล้วก็บอกเราไม่เป็นประชาธิปไตยตรงไหนไม่เข้าใจ

นักข่าวถามบอกเขาประเมินว่าถ้าอีกฝั่งนึงเขาได้เป็นรัฐบาล

ฝั่งที่ว่าจะแลนด์สไลด์หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน แต่บิ๊กตู่บอกโอ้ไม่มีหรอกใครจะไปทำรัฐประหาร
ก็
ไปดูอีกฝั่งหมายถึงว่าอีกพักนึงเนาะ
ฝั่งพรรคเพื่อไทยนะคะ วันนี้ก็จัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปีค่ะ
แน่นอนหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยคุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัตร
ควงแขนมากับนายเศรษฐาทวีสินว่าที่แคนดิเดต
นายกรัฐมนตรีของพรรคเข้าร่วมด้วย
ทีนี้ก่อนเริ่มประชุมนะคะนายแพทย์ชลนั่นศรีแก้วหัวหน้าพัก
ประกาศปรับหมุดหมายใหม่แล้วค่ะ
หมุดหมายแรกประกาศเป้าหมายชนะ
เลือกตั้งให้ได้สอสอมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ที่นั่ง
เพื่อปิดสวิตช์สวสองร้อยห้าสิบคนใช่ไหมคะ
ถึงเวลานี้นายแพทย์ชลน่านบอกมั่นใจว่าผ่าน สองร้อยห้าสิบ เสียงได้แน่นอน
เพราะฉะนั้นหมุดหมายที่สองขอปักวันนี้
เพื่อไทยต้องได้อำนาจจากพี่น้องประชาชน
สสสามร้อยสิบที่นั่งขึ้นไป
เพื่อกำจัดระบอบเดิมให้สิ้นซากจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทย
วันนี้จะไม่มีคำว่ารักพี่เสียดายน้องไม่มีแบ่งคะแนน
มีแต่คำว่ากาเพื่อไทยสองใบเพื่อแลนด์สไลด์เท่านั้น
เราไม่กังวลกับหน้าที่และอำนาจของสวต่อไปแล้วครับ
เพราะเรามีความมั่นใจมากว่าเราผ่านจุดสองร้อยห้าสิบเสียงขึ้นมาแล้วครับ

ณเวทีนี้ผมเลยกล้าที่จะเชิญชวนทุกท่านมาประกาศหมุดหมายที่สองครับ
หมุดหมายที่สองเราต้องได้อำนาจจากพี่น้องประชาชน สามร้อยสิบ เสียงขึ้นไปครับพี่น้องครับ
วันนี้ไม่มีคำว่ารักพี่เสียดายน้อง

มีแต่คำว่าต้องกาเพื่อไทยสองใบเพื่อแลนด์สไลด์เท่านั้น

คุณหมอชลนานบอกเนี่ย นั่นเท่ากับว่าเวลาเลือกนายกต้องใช้สามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียง
ใช่ค่ะ เหลืออีกนิดเดียวนะ
เขาถึงได้ใช้คำว่ารัฐบาลเพื่อไทย
หวังผลไปถึงการโหวตเลือกนายกที่ต้องใช้เสียงสวมาตรงนั้นด้วย

สัมภาษณ์ถึงจดหมายเปิดผนึกของพลเอกประวิทย์ด้วยนะ
ที่มีการเชิญชวนบอกว่าให้สองคั่วการเมือง
จับมือกันก้าวข้ามความขัดแย้งจำได้ไหมคะ

ซึ่งคุณอุ้งอิ๊งบอกว่าจริงแล้วเพื่อไทยเอง

แต่มองหาคนที่อุดมการประชาธิปไตย
มีอุดมการแก้ปัญหาปากท้องประชาชนแบบเดียวกัน
เพราะอยากเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งและไม่ถูกล้มโดยสว.
ส่วนคุณเศรษฐาเองก็บอกเหมือนกันนะคะว่าที่ต้องทำจดหมายเปิดผนึก
ถึงพนักงานในเครือของบริษัทแสนสิริ
ขอลางานชั่วคราวเนี่ยก็คือจะมาทำงานการเมืองอย่างเต็มตัว
เพราะอยากที่จะให้แฟร์กับผู้ถือหุ้น
จากนี้คุณเศรษฐาประกาศชัดเจนแล้วว่าจะลุยการเมืองเต็มที่
และจะเริ่มขึ้นเวทีปราศัยกับพักในวันเสาร์นี้
เริ่มที่พิจิตรและพิษณุโลกค่ะ จริงเราต้องช่วยกันนะคะ เพราะว่าการแลนด์สไลด์เนี่ยโหหัวหน้าเมื่อกี้ประกาศไว้ สามร้อยสิบ ตั้งเป้าหมาย
เป็นเรื่องใหญ่มากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีทั้งคุณเศรษฐา มีทั้งท่านเลขาหัวหน้า มีอิง มีทั้งทีมพรรคเพื่อไทย คือต้องช่วยกันทุกจุดจริงๆ เราไม่สามารถจะทำได้โดยหนึ่งคนนะ
เพราะอันนี้มันคือการใหญ่มากเราก็เดินหน้า